ต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยคุณผู้ชมค่ะ รู้สึกว่ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยท่ามกลางสาวๆสิบกว่าคนเนี่ยดิฉันรู้สึกหมองต่ำต้อยต้อยต่ำต้อยติ่งมากเลย
ว่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยเราได้ปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง
ค่ะก็ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งนะคะต้องเรียก ว่าชีวิตเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะเพราะว่าเป็น ที่รู้จักของทุกคนมากขึ้น ค่ะ อืม
แล้วก็ได้ทำภารกิจเพื่อสังคมมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ได้ทำงานในวงการบันเทิงมากขึ้นด้วยอะค่ะ ใช่ณจุดนี้
ว่าเป็นตำแหน่งที่ค้นหาสาวงามแบบไหน
หาสาวงามที่ไม่ได้สวยแต่ภายนอกอย่างเดียว

นั่นคือสโลแกนหลักของเวทีเราค่ะ ใช่ อืม

ว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างเวลาที่จะมาประกวดเวทีนี้

ค่ะ สาเหตุที่เลือกเวทีนี้เลยนะคะ
ก็อย่างที่พี่นาเดียบอกค่ะว่าเวทีนี้ค่ะ
เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับสาว
ที่ไม่ใช่แค่เฉพาะสวยอย่างเดียว

และเป็นเวทีที่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับ สาวประเภทสอง อืม
ยกระดับสาวคำว่าสาวประเภทสองให้ดีขึ้นได้
ค่ะ ก็เลยสนใจที่จะมาประกวดเวทีนี้ค่ะ

พี่อยากรู้ว่านิยามคำว่าจิตสาธารณะของพวกเรา

จิตสาธารณะนะคะก็คือการที่เราเนี่ยได้ช่วยเหลือสังคม
เราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในทุกๆโอกาส

ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุค่ะหรือว่าผู้ด้อยโอกาส
คุณค่าของชีวิตเราเนี่ยจะมีดีมากยิ่งขึ้น
ถ้าเรารู้จักแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนมนุษย์

ยอดอะ แต่จะบอกว่าที่ยืนสวยกันอยู่สิบกว่าท่าน

เพราะว่าน้องผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบมา
แล้วก็จะไปเก็บตัวด้วยกันที่พัทยา

ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ท่านค่ะ คัดมาจาก หนึ่งร้อย กว่าคนค่ะ อืม อืม ร้อย

อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะคือสตูเราจะแตกอยู่แล้วตอนนี้

ใครที่ลงประกวดเวทีแรกบ้างมีไหมคะ
ยกหน่อยยกมือหน่อยเป็นครั้งแรกในชีวิตต้องรอลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะ
แล้วสามารถติดตามในช่องทางไหนได้บ้างน้องนาเดียบอกเลย
ก็ติดตามนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะ ประกวดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สี่ทุ่ม
ค่ะ อันนี้เขามีการจำกัดอายุไหมคะว่าต้องอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่
คุณสมบัติเอาง่ายว่าเขาต้องการยังไงบ้าง
ก็เรารับตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีถึง ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ใช่ ค่ะ อืม แล้ว เรา
แล้วหลังจากนี้ถามหน่อยน้องวางอนาคตตัวเองไว้ว่ายังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนได้มงกุฎ
ก็คือว่าการได้มงกุฎมาเนี่ยจะทำให้เราเป็นที่รู้จักของคนมากยิ่งขึ้น
พี่ก็จะใช้โอกาสนี้นี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีของสาวประเภทสอง
นะคะแล้วก็จะช่วยเหลือสังคมค่ะในทุกๆเมื่อเลย
คิดคลิปลุกมากตอบสวยได้ดีตลอดเลย
คือนี่เป็นโซโลแกนเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์
ของการจัดงานนี้ขึ้นมานะคะให้สาวประเภท
ถามน้องนาเดียอีกนิดนึงแล้วกันนะคะว่า
คือการของเราเนี่ยคนที่จะได้มงกุฎเนี่ยนอกจากที่จะมีจิตสาธารณะแล้ว
นั่นคือเราจะดูจากการเก็บตัวในวันเก็บตัว
ค่ะ คือการที่แสดงออกถึงความเป็นตัวเองได้มากที่สุดอะค่ะ ค่ะ
ก็คือการแสดงให้กรรมการเห็นว่าเราเนี่ย

คุณผู้ชมก็สามารถติดตามกันได้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ก็สามารถชมได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ถ่ายทอดสดนะคะเวลาสี่ทุ่มตรง

คุณมากค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี
แล้วถ้าเกิดว่าได้ตำแหน่งกลับมาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์กันอีกทีนะคะ เอาละ ค่ะ

วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องขอลากันไป
กับความสวยงามของน้องผู้เข้าประกวด
โปรดติดตามตอนต่อไป